ดูเรื่องของเศษไม้ท้ายไร่ปลายนา
ปกติแล้วจะเอาไปทิ้งเอาไปเผาทิ้งเอาไปทำอย่างอื่น
ตอนนี้มีมูลค่าแล้วนะคะขายได้ถึงตันละหกร้อยห้าสิบบาท
แม้ว่าจะได้หกร้อยห้าสิบบาทแต่เขามีประโยชน์
มีประโยชน์ก็คือเอาไปทำเป็นพลังงานทดแทนชีวมวล

โรงงานผลิตไม้สับคำแมดอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
เป็นหนึ่งในสิบวิสาหกิจชุมชนที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ร่วมส่งเสริมผ่านโครงการสนับสนุนเพื่อจัดตั้งสถานีผลิตพลังงานสีเขียว
ซึ่งที่นี่จะเป็นจุดรับซื้อไม้จากคนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง
นับเป็นจุดเริ่มในการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
และความมั่นคงด้านวัตถุดิบให้กับโรงงานผลิตพลังงานทดแทนจากชีวมวล
โครงการนี้เนี่ยก็ทำให้โรงไฟฟ้านะครับโรงงานที่ใช้เชื้อเพลิงชีวมวลเนี่ย
มีชีวมวลป้อนได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
ก็เลยทำให้ สามารถผลิตไฟฟ้าหรือผลิตสินค้าของเขาได้ต่อเนื่อง
นั่นคือประโยชน์อันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองคือชาวบ้านเนี่ย
จากเดิมที่เขาตัดไม้เนี่ยตัดไม้ขายตันหนึ่งได้สามร้อยบาทสี่ร้อยบาท
เขาก็สามารถขายได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันนะฮะ

รับซื้อไม้จากชาวบ้านในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน

เพื่อนำไปขายต่อให้กับโรงงานผลิตพลังงานทดแทนจากชีวมวล
ในจังหวัดใกล้เคียงในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน
โดยที่นี่เริ่มเปิดดำเนินการมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนแล้วกว่า หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท
ไม้ที่ขายเหล่านี้เราขายให้กับโรงงานไฟฟ้าค่ะ
แล้วก็มีหลายโรงงานที่มารับซื้อกับเรา

เขามีความต้องการที่จะไปเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานไฟฟ้าหลายแห่งแต่
แต่ของเราวัตถุดิบของเราไม่เพียงพอต่อต่อการจำหน่าย
ซึ่งเราก็ถ้าไม้เข้ามาเยอะเราก็ผลิตได้เยอะ
บางวันเราก็ได้ประมาณวันละสามสิบกว่าตัน
ถ้ามีไม้มากเราก็จะได้ประมาณ ห้าสิบถึงร้อย ตัน

ทำให้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
เตรียมขยายผลสนับสนุนในอีกสองรูปแบบ
คือสนับสนุนการจัดตั้งโรงงานผลิตเชื้อเพลิง
และกลุ่มผู้ใช้เชื้อเพลิงพลังงานทดแทน
วงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท